ชนแต่ว่าทำให้คนต้องตายครับคือมันมีค่ายไก่ชนค่ายหนึ่งนะฮะ
เจ้าของเขาบอกว่าลูกเขามาฟ้องว่าเนี่ยมีสารวัตรกำนัน
ไปทำไก่ชนสุดรักคุณผู้ชมไก่ชนราคามันแพงนะฮะ
ขาหักก็เลยมีการไปโต้เถียงกันทะเลาะกันสุดท้ายเจ้าของค่ายไก่ชนถูกยิงตายเลยนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกที่ผ่านมาของเมื่อคืนนี้ครับตำรวจสพอ่าวลึกก็ไปครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่กระบี่เพราะว่ามีเหตุยิงกันตาย
ทราบชื่อผู้ตายเป็นเจ้าของค่ายไก่ชนชื่อว่านายพาณิชย์ธรรมนพรัฐอายุห้าสิบห้าปี
ครับแล้วก็มีคนเจ็บอีกสองรายคือนางสาวกฎชกรแซ่หลิวอายุสามสิบเอ็ดปี
เป็นภรรยาของนายพฤษอนนท์ถูกยิงเฉียวที่ต้นขาซ้าย แล้วก็นายสัตวัฒน์อายุ สามสิบสอง ปี
ซึ่งเป็นลูกน้องของนายพฤษอานนท์ด้วยก็โดนยิงเฉียวที่น่องก็บาดเจ็บไป
ตำรวจไปสืบไปค้นหาอาวุธปืนลูกซองที่บ้านของนายพฤษอานนท์
หลังจากที่ได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
เห็นนายสัตวรรษลูกน้องของนายพฤษอานนท์เนี่ยวิ่งเข้าไปหยิบปืนลูกซองในบ้าน
นะฮะก็เลยต้องไปตรวจสอบว่าเอ๊ปืนอยู่ที่ไหน
แล้วก็เอาปืนไปตรวจสอบว่าเป็นปืนที่ใช้ก่อเหตุเอาไปยิงคนตายหรือเปล่า
ทีมข่าวก็ไปเจอกันกับนายสัตวรรษพอดีครับลูกน้องของนายพฤกษอนนท์
ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนี่อันนี้ภาพนี้วิ่งไปเอาปืน
บอกว่าเมื่อคืนเนี่ยก็ได้ไปเจอกันกับในภูมิยืนกวาดถนนอยู่หน้าบ้าน
พอเจอหน้ากันอีกฝ่ายก็สะบดด่าถึงบุพการี นะฮะพอจะเข้าไปถามในภูมิ
ภูมิก็โทรเรียกพ่อมา จนกระทั่งพ่อของภูมิคือนายพาณิชย์เข้ามากันกับลูกน้องคือนายสมโชค
พอมาถึงปุ๊บนายสมโชคต่อยหน้าลูกพี่ผมเลยนะฮะทำให้ลูกพี่ผมคือนายพาณิชย์ก็ต้องเปิดฉากยิงใส่ไป
ทางด้านของนายพฤษอนนท์เนี่ยก็เลยยิงสวนออกไปจนเกิดการดวนปืนกันนะฮะ
เขาบอกว่านายพาณิชย์ยิงก่อนเนอะเป็นคนเปิดฉากยิงก่อนพฤษอานนท์ก็เลยยิงสวนไป
ตนเองเป็นลูกน้องเห็นพี่โดนยิงทำยังไงดีรีบพยุงลูกพี่กลับบ้าน
แล้วก็ไปหยิบปืนลูกซองยาวออกมายิงขึ้นฟ้าไปหนึ่งนัด
เพื่อเป็นการขู่ไม่ให้ฝั่งนั้นตามมายิงอีกก็เป็นไปตามคลิปวงจรปิดที่เห็นเขาวิ่งไปเอาปืนในบ้านนะครับ
ถามว่าสาเหตุทำไมต้องยิงอะไรกันขนาดนั้นล่ะนะฮะสาเหตุคือในภูมิไม่พอใจที่ไก่ชนเขาเจ็บ
บาดเจ็บก่อนเกิดเหตุเคยขู่ไว้ว่าอย่าให้รู้นะว่าใครมาทำไก่เขาเจ็บขาหักอะไรอย่างนี้
พอเจอหน้ากันก็เลยเกิดเรื่องแบบนี้ครับส่วนปัญหาการเมืองท้องถิ่นถามว่ามีไหม
นายพฤษอนนท์ลงสมัครผู้ใหญ่บ้านครับแล้วแพ้คู่แข่ง คู่แข่งเป็นใคร
คู่แข่งซึ่งคู่กรณีให้การสนับสนุนอยู่นะฮะเรื่องนี้นายสัตวรรษบอกว่าไม่เคยรู้ปัญหานี้มาก่อน
ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมูลเหตุที่แบบ ฝังใจกันมาเรื่องการเมืองท้องถิ่นหรือเปล่าก็ไม่ทราบ

พอมาเจอกันปะทะเลย อะเราไป
ฟังในภูมิบ้างดีกว่าในภูมิ
ก็เป็นลูกชายของนายพาณิชย์ผู้ตายนั่นแหละ
เรื่องที่มันเกิดขึ้นมันเกิดจากเรื่องของไก่จริง
จริงนะเรื่องของไก่ชนของเขาขาหักแล้วก็เจ็บหลายตัว
เหมือนถูกทำให้เจ็บอะเหมือนแกล้งอะครับ
คือเมื่อวานตอนบ่ายตั้งใจจะเข้าไปถามสัตวรรษลูกน้องของพฤษอานนท์นะฮะ
แล้วบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอีกนะเดี๋ยวจะเตะหน้าเลย
จากนั้นพฤษอนนท์เองก็เลยโทรไปเคลียร์กันกับพ่อของในภูมิ
แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาโทรเคลียร์กันยังไงแต่รู้ว่าอีกฝ่ายท้าพ่อยิง
พอเจอกันรอบค่ำอีกฝ่ายขี่รถมาเสียงดังเลย
ตนก็ตะโกนถามว่าอะไรกันนักกันหนา
อานนท์ก็เลยชักปืนขึ้นมายิงนะฮะ
เขาก็เลยรีบเข้าไปที่บ้านไปโทรหาพ่อพ่อก็มาพร้อมกับเพื่อน
เพื่อนพ่อทำท่าจะไปต่อยทำให้พฤษอานนท์เนี่ยชักปืนยิงใส่เพื่อนของพ่อก่อน
ในภูมิก็บอกว่าปัญหาจริงเนี่ยมันเป็นเรื่องไก่จริง
ส่วนเรื่องปัญหาการเมืองท้องถิ่นไม่น่าจะมีส่วน
หรืออาจจะมีส่วนแต่ตนเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นปัญหาเรื่องการเมืองหรือเปล่า
แต่ก็ไม่เคยรู้ว่าเขามีการท้าดวนปืนกันมาก่อนหรือไม่อย่างไร
ถ้ารู้จะไม่บอกพ่อให้มาเคลียร์เรื่องไก่ชนเลยนะครับ
ฟังเสียงในภูมิครับ

แล้วก็ว่าไปตามข้อกฎหมายต่อไป